คุณผู้ชมค่ะเผลอแป๊บเดียวนะคะตอนนี้เหล่าบรรดาซุปตาตัวแม่ของวงการบันเทิงที่รวมตัวกันอยู่ในแก๊งนางฟ้าเนี่ยจากเจ็ดคน
มีทายาทออกมาซะแล้วสี่คนมีใครบ้างคุณคุณพอลล่าใช่ไหมคุณนานาคุณเจนสุดาคุณแอนอลิชาก็มีทายาทหมดแล้วอะเหลืออีกสามคนอะคุณขาแล้วลูกๆเนี่ยมีใครกันบ้าง บุ๊กลินบีน่า มีน้องไลลาแล้วก็น้องลูก้าลูกคุณแม่พอลล่าด้วยนะคะแล้วก็น้องลิชาลูกแม่แโอ้โห บีน่านี่คนโตโต อนแล้วก็คนสุดท้องก็คือน้องควีนลูกชายของคุณแม่เจนสุดานั่นเอง และเนี่ยคุณผู้ชมภาพ
นี้คือเวลาที่แบบคุณแม่เรานัดมิตติ้งรวมกัน เราก็จะได้เห็นภาพน่ารักน่ารัก
เหล่านี้เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ชาวเน็ตก็มีการกดไลค์กดแชร์กันแบบโอ้โห

ของเด็กน้อยทั้งหกคนนี้นะคะ
และที่ยังสาวโสดแล้วก็ไร้แววมีทายาทเนี่ยก็คือใคร

คุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะก็เลยทำหน้าที่ไปหมด
คุณน้าที่แสนดีนั่งเป็นแบบให้หลานเนี่ยแต่งหน้าให้ซะเลยนะ
ก็สวยดีเหมือนกันคุณดูสิสีชมพูทั้งหน้าเลย
ไลลากับบีน่านะคะก็เข้าขากันไง

โอเค ถ้าเสร็จเมื่อไหร่อยากถ่ายรูปทุก คนนะคะ นี่น่าเจว่ามันเสร็จแล้วนะคะ

ลาดูชุดอะไรนะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะอะถ่ายถ่าย
โอ้โหน้าเจี๊ยบสวยมากเลย

ช่างแต่งหน้าดีก็จะดีแบบนี้แหละคุณ
เป็นช่างแต่งหน้าให้กับน้าเจี๊ยบ

มันจะทำให้เราไม่เหงาแล้วก็มีความสุขด้วยนะ

ก็อยากจะให้เพื่อนของเราเนี่ยนะคะ